คู่รักคู่นี้กันหน่อยนะคะถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปจนเป็นแค่แฟนเก่ากันแล้ว
แต่มันมีหนี้สินที่ต้องเคลียร์กันอยู่เขาก็เลยนัดไปเคลียร์กัน
ตั้งใจจะไปเคลียร์เรื่องหนี้สินเพื่อให้ได้เงินแต่สุดท้ายได้เป็นรอยช้ำมาเต็มตัวเลยค่ะ
ดูจากกล้องวงจรปิดเลยคุณผู้ชมค่ะครับผู้เสียหายนี่คือผู้หญิงนะคะเนี่ย
ยืนชี้หน้าเลยกับแฟนเก่าที่เป็นผู้ชายขนาดมีคนห้ามแล้วนะ
คนสองคนนี่คือยืนอยู่มีคนหนึ่งถือเก้าอี้พลาสติกเอาไว้ค่ะ
แล้วผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าน่ะเห็นไหมยกเก้าอี้จะทุ่มอยู่นั่นนะคะ
เงื้อมือมาแต่ไกลยื้อแย่งเก้าอี้ไปแล้วก็ไปตบตีผู้หญิงชุดสีขาวอะ
รุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นนะคะจนมีคนออกมาดูเหตุการณ์
แล้วก็มีคนที่วิ่งเข้าไปช่วยสุดท้ายเนี่ยคนก่อเหตุก็คือตัวแฟนเก่าผู้ชายอะ
ขึ้นกระบะสตาร์ทรถขับออกไปถึงจะจบลงได้นะคะเรื่องราวนี้
เราส่งทีมข่าวลงไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะเป็นร้านคาราโอเกะ
ในพื้นที่บ้านแม่เฟืองอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายค่ะ
ไปเจอกับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายในคลิปเธออายุยี่สิบห้าปี
เธอก็โชว์บาดแผลตามร่างกายให้เราดูด้วยนะ
คือมีแผลถลอกเต็มตัวเลยแล้วหน้านี่เขียวช้ำไปหมดเลยอะค่ะ
เธอเล่าบอกว่า คนที่โอ้โหดูใต้ตาสิ อันนี้คือโดนต่อยไหมเนี่ย

บอกคนที่ทำร้ายเธอขนาดนี้ก็คือคนเคยรักนั่นแหละ
แฟนเก่านะคะเคยคบหากันแต่ก็เลิกกันไป
เพราะว่าผู้ชายกลับไปคืนดีกับเมียเก่าเธอก็ยอมตัดใจนะสิ
ทีนี้ระหว่างที่คบกันเนี่ยฝ่ายชายชอบขอยืมเงินเธอไปเล่นการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว
ที่ผ่านมาเธอพยายามทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกเพราะเธอเองก็ติดค่างวดรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทอยู่
แต่แฟนเก่าฝ่ายชายนี่ก็หายเงียบไปเลยนะคะจนกระทั่งแปดธันวาคมสี่ทุ่ม
ฝ่ายชายทักเฟซบุ๊กมาหาเธอว่าอยู่ไหน
บอกว่าอยู่ร้านคาราโอเกะกับเพื่อน
อยากได้เงินคืนมาเคลียร์กันหน่อยได้ไหม

แต่พอมาถึงปุ๊บกลายเป็นทะเลาะกันรุนแรงเลยค่ะ
ตอนนั้นเธอบอกท่าไม่ดีแล้วแล้วถ้าให้สู้กันจริงเธอสู้ไม่ไหวหรอก
เธอเลยคว้าเก้าอี้มาถือเอาไว้เนี่ยเห็นไหม
คว้าเก้าอี้มาถือไว้ก่อนป้องกันตัว
แต่ใครจะคิดเลยว่าฝ่ายชายจะเดินมาแย่งเก้าอี้ไปจากเธอ

ฝ่ายชายเนี่ยตัวสูงมากสูงประมาณ๑๗๐๑แปดสิบเซนติเมตรได้
แล้วก็ข่มขู่อีกว่าเดี๋ยวไปเอาปืนในรถมายิงทิ้งเลยดีไหม
ทุกคนก็เลยวิ่งหนีแตกตื่นกันไปหมดเลยอะค่ะ
รอบนะคะ ได้ยินค่ะ เพื่อนก็ได้ยินว่า เออเขาจะเอาปืนออกมาจะยิงเงี้ย ทำค่ะเขายังมาหนูไปเอาไปหนูไป มีเพื่อนตรงนั้นได้ยินไหมฮะ ถึงเราล้มไปเขาก็ยังทำอยู่
เจเขาออกมาแล้วก็มาเตะหนูอีกค่ะเขามากันสองคนค่ะมี ห้ามค่ะเพื่อนเขาก็มาช่วยบอกว่าอย่าทำอย่าทำ แล้วตอนนั้นเพื่อนเขาห้ามไหมครับ
เพื่อนเขาบอกว่าอย่าทำร้ายผู้หญิง
เพราะว่าผู้หญิงมันไม่มีทางสู้ผู้ชายได้อยู่แล้ว
ตอนนี้เพื่อนของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย

ตัวเธอแล้วก็เพื่อนที่พยายามจะมาช่วยเนี่ย

ที่แค่ฝ่ายชายกลับไปขึ้นรถแล้วขับออกไป

เธอก็เลยรีบพาเพื่อนเธอที่ถูกซ้อมจนสะบักสบอมไปแจ้งความ
ฝ่ายหญิงบอกนะคะว่าหลังไปแจ้งความที่สพแม่จันทร์แล้ว
เธอถูกข่มขู่ว่าจะโดนฟ้องกลับ

เธอไปตีไฟเลี้ยวรถของแฟนเก่าจนแตก
ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ

เพราะว่าฝ่ายชายเองก็ยังไม่ถูกดำเนินคดี
แล้วยิ่งจะข่มขู่ว่าจะเอาปืนมายิงอีก
ก็เลยกลัวว่าจะถูกฝ่ายชายย้อนกลับมาทำร้าย
เลยไม่กล้าออกจากบ้านไหนคนเดียวเลยนะคะ

อยากให้ตำรวจช่วยดูแลเรื่องคดีด้วย
เรื่องเมื่อกี้ขอร้องเรียนกับตำรวจเรื่องนี้